ท่านผู้ชมครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับหลังจากไปรักษาอาการบาดเจ็บ
ตอนที่ลงพื้นที่ไปใช่ไหม อ่าแล้วก็ตอนจะถวายดาบ ใช่ที่อายุทยา
อืมสมเด็จพระนเรสวนมหาราชค่ะหล่นใส่มือนะฮะ
เข้าโรงพยาบาลไปรักษาอาการข้อมือขวานะครับมือข้างขวา
มาก่อนหน้านั้นแล้วอักเสบมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วบวมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ใช่เนี่ยบวมเป่งเลย
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วนะครับหลังจากเข้ารักษาอาการมือบวม
จากภาวะอักเสบตั้งแต่สี่มีนาคมนะครับก็แอดมิตรนอนโรงพยาบาลไปสองคืนนะครับ
มือข้างขวาเห็นไหมฮะยังใส่เฝือกอ่อนอยู่นะครับ ค่ะ
นายกบอกอาการบวมเนี่ยลดลงนะลดลงมากกว่าตอนที่ก่อนจะมารักษา
ส่วนหลังมือด้านซ้ายยังมีเข็มเสียบคาไว้สำหรับเอาไว้ให้ยาต่อไง
เดี๋ยวนี้คุณหมอเขาจะเสียบคาไว้ให้เป็นเข็มอ่อน ใช่ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาเสียบเข้าเสียบออกหาเส้นเลือดอยู่นะฮะ ค่ะ
นายกก็มีสีหน้ายิ้มแย้มนะครับบอกว่าอาการดีขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดทำการ
พร้อมไปทำงานเลยประชุมคอรมอเพราะมีงานค้างรออยู่เป็นจำนวนมาก
หมอบอกเป็นอะไรไหมคะ ไม่ไม่ไม่มีอะไร ขอดูแลนะจ๊ะ ขอลูกดูแลดีขอตามสุขภาพทุกคน ก็ของทุกวันเลยเนาะ มากกว่าที่จะแบบ แรงไวๆนะคะท่านนายก ใช่ไหมคะไม่มีอาการแบบผิวแห้งใช่ไหมคะ ดูแลหน่อยหน่อย ขอบคุณมากๆที่
จ้าขอบคุณประชาชนด้วยนะทุกคนเลยจ้ะขอบคุณ ครับ ขอบคุณ อะ
แจ็คเก็ตตัวเก่งกับกางเกงยีน

ครับมาทำบุญถวายสังขทานที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร
เนื่องในวันมาคะบูชานะคะพอพ่อค้าแม่ค้าในวัดเห็นพี่ป้อมเดินเข้าวัดเนี่ย
หัวเราะชอบใจกันใหญ่บอกแม่หล่อเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะแซวแบบนี้
หลังเสร็จภารกิจทำบุญนะคะก็ไปเช็คอินร้านดังย่านบางลำพูค่ะ
แม่เห็นพี่ป้อมที่ไหนต้องมีเมนูอาหารที่นั่น ครับ
มีข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เกี้ยวน้ำมานั่งทานนะคะ
แน่นอนแฟนคลับก็ต้องเข้ามาขอถ่ายรูปมาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะ
คือช่วงนี้เนี่ยรอเรื่องการยุบสภาอยู่ ค่ะ
จากนั้นคงมีการสมัครรับเลือกตั้งกันอย่างเป็นทางการ ค่ะ
แต่ป้ายหาเสียงตอนนี้มากันล่วงหน้าหมดแล้ว ใช่เห็นตั้งกันหลายจุดแล้วนะคะ
นี่มีคนโพสต์คลิปเตือนภัยเอาไว้บอกขี่จักรยานยนต์ตามท้ายรถกระบะ
บรรทุกป้ายหาเสียงไป ค่ะ เอ๊ะมีอะไรห้อยห้อยลากลากด้วยนะพี่อุ๋ย
เชือกเขาหลุดหรือยังไรก็ไม่รู้นะ นั่นน่ะสิเอ๊ะถ้าเชือกหลุด
ว่าไม่มีอะไรรัดเหรอคะ เดี๋ยวรอดูนะฮะ
พอผ่านทางโค้งลงตรงนี้ไปเนี่ย นี่ อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อื้อหือ
มอเตอร์ไซคันนั้นน่ะ คันที่ตามหลังนี่ไม่เท่าไหร่นะ
ยังตามห่างห่าง คันทางขวานี่คือเส้นยาแดงผ่าแปดอะค่ะ
ถูกต้องครับ ปลิวออกมาสองแผ่นนะฮะ เกือบโดนนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบายพาสมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะฮะ
ในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามเย็นเมื่อวานนี้ ก็เลยโพสต์เตือนภัยเอาไว้นะครับ
คุณจักรินนะฮะ เป็นพนักงานที่เป็นเจ้าพนักงานราชธรรมเรือนจำกลางสมุทรสงคราม
บอกว่ากำลังขี่รถไปทำงานขี่ตามรถบรรทุกป้ายหาเสียง
คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเพิ่งมีข่าวเกี่ยวกับแผ่นยิบซ่ำปลิวใส่รถที่ขับตามหลัง
ค่ะ ก็เลยระวังตัวอยู่แล้ว ไม่ขี่เข้าไปใกล้ อ่า อืม
จังหวะนั้นเต็มเลยโชคดีจักรยานยนต์คันขวามือที่เขามาเลนขวาเนี่ยไม่โดนเข้าไป
ค่ะ ก็เลยฝากเตือนหน่อยว่ายังไงเนี่ยมัดกันให้แน่นนะ
ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปติดตั้งที่ไหน
ตุ้งแล้วก็เขาขับหนีไปเลย ผมก็มานึกตัวเองนะ
ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ว่าถ้าเราโดนแต่ช่วงเวลา
ผมก็พยายามอยากจะแซงเหมือนกันแต่เขาเหมือนว่าเขาพยายามเร่งเครื่อง
เพื่ออะไรก็ไม่ทราบ อ่า มามีอีกหนึ่งป้ายค่ะพี่อุ๋ย
ยังไงฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่ป้ายหาเสียงนะคะ
เขาบอกเป็นป้ายปริศนาที่มีคนเอาไปติดไว้ตามสะพานลอย
แล้วก็สารารอรถประจำทางทั่วเมืองพิศนุโลกไม่ต่ำกว่าห้าสิบป้าย
ข้อความชัดเจนค่ะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ถ้าไม่ยุบสภาไม่เห็นหน้าสอสอผืนผ้าสีแดงแจ๊ดเลย
กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรเจ็บไหมคะ จี๊ดอยู่นะ เจ็บเลย
คนขับผ่านมาผ่านไปก็เอ๊ะเขาต้องการจะสื่อสารว่าอะไรกัน
สสพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล ซึ่งก็เป็นคนที่เอาเอกสารผลสอบทหารคลั่งที่โคราชมาตีแผ่ในสภาในการอภิปรายนะคะ
เขาก็โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพที่ถ่ายคู่กับป้ายว่าใครก็ตามที่ขึ้นป้ายนี้
ไม่ว่าจะมีจุดประสงค์อะไรก็ตาม ผมน้อมรับคำวิจารณ์ จะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้น นี่ยืนถ่ายแบบนี้เลยค่ะ
นายปฏิพัฒน์เองก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าป้ายเหล่านี้เนี่ยเชื่อว่าคนทำต้องการจะดิสเครดิตเขาแหละ
แล้วก็สร้างความปั่นป่วนเพราะว่ามันก็ใกล้ถึงวันเลือกตั้งแล้วเอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะวิจารณ์อย่างไร
แต่ในฐานะสสในพื้นที่เขาขอยอมรับคำติชมและคำวิจารณ์และพร้อมที่จะนำไปปรับปรุงค่ะ
คือมันมีการเผยแพร่คลิปในโลกออนไลน์อยู่พื้นที่หนึ่งที่พัทธลุงนะฮะทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปปราศัยหาเสียงที่พัทลุงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ นายชัยชนะเดชเดโชรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ไปช่วยผู้สมัครของพรรคที่พัทลุงปราศัยหาเสียง
แล้วก็ขึ้นไป พูดถึง คุณสมบัติ ของผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ที่จังหวัดพัทลุงสามเขตเลือกตั้งชาวนครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นว่าที่ผู้สมัครสิใช่ไหม
คุณชัยชนะเนี่ยบอกว่าว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดพัทธลุงของประชาธิปัตย์
ล้วนแต่จบการศึกษามาจากต่างประเทศ อืม
คุณสมบัตินี้ชั้นยอด ค่ะ
ไม่เหมือนของอีกพักการเมืองหนึ่ง จบมทักษิณ
อ่าเป็นเรื่องสิพูดแบบนี้อะ ไม่รู้ว่าจะพาดพิงไปถึงพรรคไหนอย่างไร
แต่ว่าที่ผู้สมัครสอสอพัทธลุง ของอีกพักนึงเนี่ย
เขาก็จบมทักษิณมา คุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงนะฮะ
ก็เลยเอามาโพสต์เอาไว้นะครับบอกอยากให้น้องแทนสสชัยชนะเดชเดโชและพรรคประชาธิปัตย์
อย่าดูถูกคนเรียนจบในประเทศคนเรียนจบในประเทศเนี่ยเขาอาจยากจน
พ่อแม่ไม่ร่ำรวยเหมือนคนในประชาธิปัตย์แต่เขาก็ภูมิใจที่ได้เรียนจบ
ไม่รวยเหมือนคนในประชาธิปัตย์ ที่โคตรรวยแต่ไม่รู้มีอาชีพอะไร
นี่คุณนิพิษเขาโพสต์เอาไว้นะเขาเขียนเอาไว้ นี่เขาเขียนไว้ชัดเจนเลย
คุณนิพิษเนี่ยก็อดีตแกนนำประชาธิปัตย์นะ
ลองฟังดูนะฮะ เป็นคนหนุนไหม แล้วกล้าพูดกับพี่น้องปัตตาลุงว่า

ออกมาขอโทษในเรื่องนี้ด้วยนะครับ นายชัยชนะเองก็โพสต์ เฟซบุ๊กล่าสุดขอโทษคณะอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของมทักษิณทุกคน
บอกไม่มีเจตนาดูหมินหรือว่าด้อยค่าสถาบันนะครับ
แล้วก็ขอน้องรับคำติติงของทุกคนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปรับปรุง
วันพรุ่งนี้จะนำว่าที่ผู้สมัครสอสอพัทธลุง
ทั้งสามคนของประชาธิปัตย์ไปขอโทษทางอธิการบดี
ของมหาวิทยาลัยทักษิณด้วยตัวเองด้วยนะฮะ
มันมีการเปรียบเทียบกันปุ๊บมันก็เกิดเป็นกรณีแบบนี้ได้นะคะ
แต่วันนี้ประชาธิบัตย์มีความเคลื่อนไหวค่ะพี่อุ๋ย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพื่อไทยเขาเปิดตัว
สสกรุงเทพครบทั้ง สามสิบสาม เขตไปเป็นพรรคแรกเรียบร้อยแล้ว ครับ

ใช้อาคารกีฬาเวทสองศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร
เปิดตัวสสกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบสาม เขตครบถ้วนค่ะ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก
แก่นำนายองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าพัก
นางสาวธัญญาบุญนาคประธานนวัตกรรมการเมืองของพรรค
แล้วก็มีพี่เอ๊ใช่ไหมดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ประธานคณะทำงานด้านนโยบายของพัก
สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปลาใส

คนกรุงเทพจะไม่ทิ้งพักประชาธิปัตย์
ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักทีเดียวค่ะ
ย้ำคำนี้ ว่า สามสิบสาม คน สามสิบสาม เขต คือตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์เพราะประชาธิปัตย์ไม่หนีไปไหนเราอยู่มา เจ็ดสิบเจ็ด ปีและจะคงอยู่ที่นี่ที่บ้านแห่งนี้ของกรุงเทพมหานครตลอดไปครับ อ่า ดุดัน
ตอนนี้ก็รอวันถึงเวลาที่จะมีการรับสมัครเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจริงๆนั่นแหละนะฮะ
ท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะฮะสำหรับเรื่องของการสำรวจความคิดเห็น
ประเทศที่คาดว่าจะมีขึ้นแน่นะฮะในเร็วนี้นะครับ
ท่านร่วมตอบแบบสอบถามนะครับว่าเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกลงคะแนนเสียงให้กับพักใด
กับไทยรัฐโพลเลือกตั้งหกหกนะฮะเราทำกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
นี่เป็นครั้งที่สองนะครับเราจะสำรวจเป็นระยะระยะนะครับ
ก็แคนดิเดตนายกท่านคิดว่าจะเลือกใครสสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์
จะเลือกจากพักไหนแบบไหนอย่างไรในครั้งนี้สำรวจความคิดเห็น
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมนะฮะเท่ากับยังมีเวลานะครับ
และจะเผยแพร่ผลในครั้งนี้รอบที่สองเนี่ยคือวันที่เก้ามีนาคมนะครับ